ในเช้านี้ต้องรู้ มาคุยกันเรื่องข้าวโพดหวานหน่อยคุณผู้ชมฮะแต่ก่อนเคยซื้อกันเท่าไหร่ บางคนอาจจะเคยซื้อโลละสิบบาทยี่สิบบาท ตอนนี้พุ่งไปกิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแล้วครับ โอ้โห เกือบยี่สิบเท่า
ทำให้ร้านขายข้าวโพดต้มตามตลาดเนี่ยต้องหยุดขายไปตามๆกัน เรื่องนี้ไปถามแม่ค้าแม่ค้าบอกว่า อ๋อ มันอยู่ในช่วงปลูกข้าวโพด ผลผลิตมันยังไม่ออก
เกษตรกรก็ปลูกข้าวโพดหวานกันน้อยครับหันไปปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แทนมากกว่าครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยชาวสวนพริกแดงหรือว่าพริก super hot จังหวัดตาก
ไปเจอปัญหาราคาตกต่ำนี่สวนทางกับข้าวโพดเลยนะ จากเดิมเนี่ยราคากิโลละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท เหลือแค่กิโลละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเอง
ทำให้กระทรวงพาณิชย์ต้องประสานกับโรงงานแปรรูปและโรงงานซอสพริก
มารับซื้อในราคาสูงกว่าท้องตลาดเพื่อช่วยพยุงราคานั่นเองครับนี่แหละคุณผู้ชมฮะ
พืชผลการเกษตรเนี่ยพอมันผลผลิตมากเกินหรือว่าน้อยเกินก็ส่งผลกับราคาแบบนี้
เรื่องนี้ใครที่รองานนมัสการรอยพระบาท หลวงรอยพระพุทธบาทที่สูงที่สุดในประเทศไทยบนเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี
เตรียมตัวจองคิวได้แล้วนะครับเพราะว่าทาง อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏจะเปิดให้นักท่องเที่ยวร่วมประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึง ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แบ่งเป็นวันละ สี่ ช่วงเวลาครับ
โดยจองคิวได้ สี่พันห้าร้อย คนต่อช่วงเวลาและเปิดให้ Walk in ได้ช่วงเวลาละ หนึ่งพันห้าร้อย คน
เท่ากับช่วงเวลาละ หกพัน คนนะครับที่จะเข้าไปได้
แต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยวขึ้นนามัศกาลวันละ สองหมื่นสี่พัน คนครับ
กับงานนามัศการรอยพระบาทพลวงครับ